เอ้าเหตุการณ์นี้ชาวบ้านก็ถามว่าทำเกินไปหรือเปล่า
นะฮะนี่เป็นคำถามของชาวบ้านจริง
เพราะว่ามีแก๊งทวงหนี้โหดเนี่ยนะครับ
มาขับรถเก่งพุ่งชนผู้หญิงอายุหกสิบปีคนหนึ่งที่เป็นลูกหนี้นะฮะ

นี่เป็น พื้นที่วัดหนองแดงนะครับตำบลท่าน้ำอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
ทุ่มครึ่งนะฮะเมื่อสองธันวาคม
จะเห็นว่าชาวบ้านนี่เขาช่วยกันล้อมจับผู้ชายสี่คนนะครับ
ที่ขับรถเก๋งกันมาคันหนึ่งนะ
เขากันเอาไว้เลยเขาล้อมเลยไม่ให้ออกจากพื้นที่
พร้อมกับแจ้งตำรวจสพภูเพียง

เพราะว่าชายสี่คนนี้เนี่ยนะฮะชายชะกันสี่คนนี้เนี่ย
นี่เขาล้อมรถอยู่เนี่ยนะครับ
เข้ามาที่วัดแล้วก็มาขับรถพุ่งชนชาวบ้านนะฮะ
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบปีที่ขี่จักรยานยนต์อยู่ในพื้นที่
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ในวัดบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กรามหักร้าวหายปลาร้าร้าวคิ้วแตกแขนหักสะโพกร้าวขาหัก

ชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้หญิงคนนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์มาในวัดนะครับ

แล้วมีรถเก๋งคันนี้ที่ผู้ชายมาสี่คนเนี่ยขับกวดมาอย่างรวดเร็ว
มาถึงจุดเกิดเหตุคนขับรถเก๋งเนี่ยพยายามเบียดจักรยานยนต์
จักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนี้เสียหลักไปชนต้นไม้
แล้วผู้ชายลงจากรถมาเนี่ยนะฮะ
ลงมาช่วยกันยกรถจักรยานยนต์มาทิ้งไว้กลางถนน
ทั้งที่คนเจ็บตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเลือดไหลอาบทั่วร่างไปหมด
ไม่สามารถขยับตัวได้เลยนะฮะ
ชาวบ้านก็พากันออกมามุงดูนะครับหลังจากได้ยินเสียง
แล้วก็รวมตัวกันล็อกเอาไว้เลยนะฮะ
ปิดล้อมรถเอาไว้ไม่ให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยหลบหนี
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
จากการสอบถามคนเจ็บนะครับ
บอกว่าเธอขี่จักรยานยนต์หนีผู้ชายทั้งสี่คนมา
เพราะว่าหาเงินมาใช้หนี้เงินกู้ที่กู้มาเนี่ยไม่ได้

ถามว่าเอ้าแล้วป้าไปกู้เข้ามาเท่าไหร่

นี่ขับรถไล่ชนแบบกะเอาตายเลยฮะ
ชาวบ้านบอกตกใจเลยบอกทำกันเกินขนาดนี้มันแบบมันเกินไปหรือเปล่า

บอกว่าก่อนหน้านี้คนเจ็บเนี่ยเป็นอานะฮะ

บอกว่าอาของเธอเนี่ยไปยืมเงินนอกระบบมา

แต่ทีนี้ขาดรายได้หมุนเงินไม่ทัน
ไม่มีมาคืนในทุนเงินกู้นอกระบบนะฮะ
อาเธอก็หนีไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะฮะ
ก่อนที่สามีของอาจะไปเคลียร์เงินให้

แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
เธอไม่รู้ว่าอาไปกู้มาอีกเมื่อไหร่
ไอ้สี่พันเนี้ย ความจริงของเดิมนี่ อ้าว

หรือ อาหนีแก๊งเงินกู้มาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ชีวิตคนเนี่ย
ยังเคลียร์ไม่หมดหรือเปล่าเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเธอมองว่ามันก็รุนแรงเกินไป
เข้าใจว่าเป็นหนี้ต้องใช้คืน
หนี้เขาต้องตามทวงหนี้ถ้าลูกหนี้ไม่ใช้
แต่มันควรจะคุยกันดีไม่ใช่เหรอ

ค่ะ บางคนเขาก็ว่าเป็นหนี้เขาก็ต้องใช้เนาะแต่ก็ต้องคุยกันดีเนาะ
ไม่ใช่ใช้ความรุนแรง
ครับผม ขับรถไล่ตามอย่างเงี้ยถ้าถ้าป้าแกคอหักอย่าง
แกเสียชีวิตอย่างเงี้ยจะทำยังไงคะ
เบื้องต้นอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ให้ตำรวจช่วยดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะให้มันดูแลประชาชนหน่อยค่ะ

ร้อยละยี่สิบนะคะ อ่านี่นะฮะ
อาการของคนเจ็บตอนนี้อาการหนักนะครับ
ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ต้องผ่าตัด เรื่องของแขนที่หักด้วย
เดี๋ยวต้องดามกระดูกนะครับส่วนเรื่องทางคดีญาติของคนเจ็บ
ไปแจ้งความที่สพภูเพียงเป็นหลักฐานแล้วนะครับ
ตำรวจกำลังสอบสวนขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีกันอยู่นะฮะ
ทุกคนก็ยังหวาดกลัวกับการกระทำของแก๊งเงินกู้แก๊งนี้นะครับ
ก็เลยอยากให้ทางตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองเนี่ยเข้ามาดูแลให้หน่อย
ว่าแบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่าในการทวงหนี้